ระยะที่คนไทยและคนทั้งโลก กำลังรอคอยการช่วย ทีมหมูป่าที่เหลือออกมาจากถ้ำ
เราก็ติดตามข่าวเป็นระยะระยะไปอย่างนี้
และที่บอกว่าคนทั้งโลกกำลังรอคอยไม่ได้พูดเกินความจริงหรอกครับ
ตอนนี้ศูนย์กลางของข่าวเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยจริง

สังเกตจากกองทัพนักข่าว ที่มาจากต่างประเทศ
ตั้งแต่ประเทศไทยมีวาระสำคัญสำคัญมาหลายเรื่อง
ไม่เคยมีนักข่าวต่างประเทศมาอยู่กันที่เมืองไทยเท่ากับคราวนี้เลยครับ
ตั้งแต่เรามีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นมาตั้งเยอะแยะ
นี่เขาก่อติดข่าวเป็นระยะระยะแล้วบางช่วง ใช้เวลา สองสาม ชั่วโมง
ฉะนั้นนี่เป็นครั้งแรกจริงที่ประเทศไทยเป็นจุดสปอร์ตไลท์ข่าวของทั้งโลก
แปลว่าคนให้ความสำคัญมาก นอกจากสื่อจะให้ความสำคัญแล้ว
ผู้นำคนสำคัญของโลก ผู้นำในวงการต่างๆวงการกีฬาวงการอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย
จับตามองเรื่องนี้ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคุณทรัมป์
ทีมหมูป่าออกจากถ้ำ แล้วเขาชื่นชมความกล้าหาญของทีมกู้ภัยด้วย
มีอะไรอีกที่เราควรจะตั้งข้อสังเกต ปฏิบัติการคราวนี้
นักดำน้ำกู้ภัย จากทั่วสารทิศ ของโลกมาชุมนุมกันอยู่ที่นี่
ที่ท่านผู้ว่านรงศักดิ์บอกว่านี่เป็นการรวมดาราโลกเนี่ยคืออะไรครับ
นักดำน้ำกู้ภัยเนี่ยในโลกนี้เขาจะรู้กันครับว่า คนเก่งเนี่ยใครอยู่ประเทศไหน
ทุกคนเห็นหน้าเห็นชื่อกันเนี่ยเขารู้จักกันหมดครับ
ถึงไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวบอกชื่อเขารู้กันว่าอ๋อ คนนี้ ฝีมือระดับไหน
มาอยู่เมืองไทยกันเรียกว่ามาชุมนุมดารากันอยู่ที่นี่
นี่เป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่ค่อยเห็นมาบ่อย
คนจากทั่วโลกเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่เขามารวมตัวกันในเหตุการณ์นี้
อันนี้ถือว่า เขาให้ความสำคัญมาก แล้วหลายคนมากันเองครับ
หลายคนเนี่ยรัฐบาลเชื้อเชิญมาหลายคนมากันเองแบกเป้กันมาเอง
มาง่ายอยู่ง่ายกินง่าย ไม่เรื่องมากมาถึงก็ทำงานไม่ปรากฏตัวเป็นข่าว
ไม่ชอบเป็นข่าวไม่ชอบให้สัมภาษณ์รายการโทรทัศน์ไม่อยากได้หน้าเขาทำงานของเขาไป
นี่เราก็จะเห็นเรียนรู้ว่า

ถัดมา ปรากฏการณ์คราวนี้เป็นการรวมศูนย์ของ พลังผู้เสียสละทั้งหลาย
เราไม่ค่อยได้เห็นปรากฏการณ์อย่างนี้มาก่อน ว่า ทุกคนใครทำอะไรได้ก็อยากไปช่วย
ผมเราเคยพูดถึงทีมรังนกหมูป่าเงินไม่มีหรอกครับ

ทีมเก็บรังนกที่ลิบงอยากไปช่วยหมูป่าเงินไม่มี
เรียอะไรเอาเงินเข้ามายอมขาดรายได้ที่พึงจะได้เอามาช่วย
พอพบเด็กจะกลับบ้านเขาก็ตามมาช่วยต่อ
ชาวบ้านธรรมดาที่ขนเครื่อง สูบน้ำขนาดใหญ่ที่เรียกกันว่าพญานาค
นั่นก็น่าสนใจมากมาทีแรกเขาไม่ให้เข้า
แต่ว่าตอนหลัง พอเห็นว่าเขาทดลองให้ดูว่าเขาสูบได้มากยังไง
เขาก็ได้รับการปฏิบัติการไปช่วยเหลือ
ชาวบ้านที่เอาอาหารการกินไปมอบให้ดูในข่าวโทรทัศน์เมื่อเช้าเนี่ย
เยอะแยะไปหมด กุ๊กดังเชฟดัง ที่เขามีรายได้
เขาทำงานวันหนึ่งเนี่ยได้รายได้ไม่รู้เท่าไหร่มุ่งไปที่นี่
อยากมีส่วนร่วม ในการที่จะไปช่วยกันปรุงอาหาร
ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้เลี้ยงทีมงานเลี้ยงทีมกู้ภัย
ข้าวของเครื่องใช้ที่มีความจำเป็นพวกถ่านไฟฉายพวกอะไรต่ออะไรไปดูเถอะครับ
ไม่รู้มาจากไหนต่อจากไหนและไม่ประสงค์จะออกนาม
ไม่ต้องการถ่ายรูป มอบแล้วเอามาลงหนังสือพิมพ์
ไม่ต้องการถ่ายรูปมอบกันต่อหน้ากล้องโทรทัศน์
ไม่ต้องการให้เป็นข่าว ต้องการอย่างเดียวก็คือว่า ทำยังไง
น้ำใจเขาเหล่านี้จึงเป็นประโยชน์กับทีมกู้ภัย
เหล่านี้คือสัญลักษณ์ของการรวมพลัง สัญลักษณ์ของการรวมใจ
ซึ่งผมคิดว่าเราไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้มาก่อน
ถัดมาเรื่องของหน่วยซิลครับ
คนไทยรู้จักหน่วยซีนมานานแล้วล่ะได้ยินชื่อว่าอ๋อเป็นหน่วยงานของกองทัพเรือเขา
แต่ว่าคราวนี้ทำให้คนได้เห็นความกล้าหารของหน่วยซิล
หน่วยซีลนั่นมีกันอยู่ประมาณพันกว่าคนครับ
เป็นหน่วยงานหนึ่งของกองทัพเรือ
มีฝ่ายสนับสนุนบริการอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณห้าร้อย
อีกห้าร้อยเป็นฝ่ายปฏิบัติการ
หน่วยปฏิบัติการนี่แหละครับที่คราวนี้ทำให้คนไทยรู้จัก
เพราะว่าเป็นหน่วยที่เขาฝึกหนักฝึกโหดร่างกายแข็งแรง
ผิดปกติผิดกว่าคนธรรมดาว่าอย่างนั้นเถอะ
คนจะอยู่หน่วยงานนี้ด้วยนี้ได้
เมื่อวานนี้ผมได้พบกับพลเรือเอกวีรพลวรานนท์

และท่านก็เกษียณไปแล้วท่านเล่าให้พวกเรา
กลุ่มอดีตผู้อบรมปปรแปด
ท่านบอกว่าท่านเป็นได้ทุกตำแหน่งแต่

นายทหารเรือเป็นหน่วยซีนไม่ได้ทุกคน
เพราะฝึกหนักมากโหดมากทรหดมาก
แล้วท่านก็พูดถึงจ่าสมานกุนัน
จาสมานกูนันเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้ว
เขาลงแข่งไตรกีฬา
ไตรกีฬาก็แปลว่าแข่งสามประเภท
แข่งวิ่ง แข่งว่ายน้ำ แล้วแข่งขี่จักรยาน
ระยะทางประมาณห้าสิบกิโลเมตร
มีทั้งคนไทยและต่างประเทศลงแข่งด้วย
จ่าสมานได้ที่หนึ่งครับ
แปลว่าร่างกายแข็งแรงมาก
ผ่านการฝึกที่โหดหินมีร่างกายที่แข็งแรงมาก
วันนี้แม้ว่าเราจะชื่นใจชื่นชม
กับการทำงานที่อย่างน้อยช่วยออกมาแล้วสี่
และกำลังจะตามมาอีก แต่ว่าผมคิดว่าคนไทยอีกเยอะที่นึกย้อนหลังไป
เสียดายจ่าสมาน สงสารครอบครัวเขา
เขาไม่ควรจะมาเสียชีวิต เดิมเนี่ยตั้งใจว่า
เขาจะรวบรวมเอาอุปกรณ์ไปช่วยเหลือ
มอบอุปกรณ์ให้หน่วยซีนที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วเขาก็จะกลับ
เพราะเขาพ้นหน้าที่มาแล้ว เขาไม่ได้ฝึกมานานแล้ว
มาทำงานอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โทรศัพท์บอกเมียว่า
เอาของไปให้แล้วก็จะกลับเขาเป็นคนต้นคิดรวบรวม
เอาข้าวของไปบริจาค เมื่อไปถึงก็โทรศัพท์ บอกภรรยาว่า
จะขออยู่ช่วยเขาต่อ ภรรยาบอกว่า
อย่าดำน้ำได้ไหมเพราะว่าไม่ได้ฝึกมานานแล้ว
แต่สุดท้ายเขาก็เชื่อมั่นในพลังตัวเขาว่าไหว
แล้วเขาก็ลงปฏิบัติหน้าที่ แล้วเขาก็เสียชีวิต
ผมคิดว่าคนไทย จะไม่ลืมเขาครับ วันนี้ยังไม่รู้ว่า
ภรรยาพ่อแม่เขาจะอยู่ยังไงเพราะเขาเป็นเสาหลักในการหาเงิน
ส่งให้พ่อแม่และภรรยา การท่าอากาศยานเขา เปิดรับบริจาค
ให้บริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เลขที่บัญชีก็นี่แหละครับที่ท่านเห็นในจอ
นี่คือ คือเรื่องของ อาจารย์สมาน

หลุดถ้ำหลวงจ่าสมาน ถูกนำกลับไปบ้านแล้วครับ
ไปทำพิธีทางศาสนาอยู่ แล้วจะมีพิธีพระราชทานเพลิง

อีกไม่นานร่างกายที่ทรงพลังทรนง ก็จะกลายเป็นเถ้าถ่าน
ผมจะขอปิดท้ายคารวะจ่าสมาน ด้วยกลอนบทนี้

ออกอากาศไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เขียนถึงช่วงที่เขามารายงานตัว

หมดหน้าที่ที่ได้รับแล้วครับนาย
ผมช่วยน้องเขาไม่ได้ดังใจหวัง
ทรนงว่าตัวเองมีพลัง
แต่พลาดพลั้งหมดอากาศ

ดังดาวตกเดือนดับลาลับโลก
มีข่าวร้ายเศร้าโศกมาซ้ำใหม่
จ่าสมานกุนันพลันจากไป
เศร้าสะเทือนหัวใจไปตามกัน

เลือดนักสู้คนกู้ภัย
คนเดือดร้อนรอที่ไหนไปที่นั่น
ถ้าไม่เสี่ยงไม่สู้กู้ไม่ทัน
จึงต้องพร้อมประจันอันตราย
วีรบุรุษลาลับ กลับไปบ้าน
กลับไปสู่เท่าฐานศูนย์สลาย
เธอจะเป็นตำนานลูกผู้ชายว่าเธอยอมกล้าตายเพื่อช่วยคน
แด่จ่าสมานกุนัน คนดีที่ไม่มีวันตายครับ
อัศวินทร์
ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ
แม้ยากเย็นแค่ไหน
ไม่เคยบ่นสักคำ
ไม่มีใครจดจำ
แต่เราก็ยังภูมิใจ
จะปิดทองหลัง
องค์ พระ
ปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา
ไม่ว่าดีร้าย
ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
ถึงเวลาก็ต้องไป
เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด
ขอเทิดทูนศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด
แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี
โลกยังไม่สิ้นหวัง
ถ้ายังมั่นในความดี
ศรัทธาไม่เคยนายหนี
คนดีไม่มีวันตาย